สวัสดีครับผมผมศักดิ์สิทธิ์แท่งทองครับ

เพื่อคนไทยทั้งประเทศ

พร้อมมุมมองดีจากโค้ชซิโก้

ถ้าเราจะชนะเราต้องชนะไปด้วยกัน